การเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะฮะปีหกหกนี่นะครับจังหวัดชลบุรีเนี่ยจะมีสสได้สิบคนสิบเขต ถือว่าพื้นที่ใหญ่ ค่ะ
แล้วพูดถึงชลบุรีต้องพูดถึงตระกูลคุณปลื้ม นี่คุณสนธยาคุณปลื้มนะฮะ อดีตรัฐมนตรีด้วยอดีตสสชลบุรีด้วย นามสกุลนี้นะ ค่ะ
นี่นะฮะ วันนี้เปิดตัว มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะฮะ
คุณสนทยาแล้วก็ คุณสุกุมลคุณปลื้มภรรยานะครับ
แล้วก็วางทีมผู้สมัครสอสอชนบุรีแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบคนสิบเขต
มาเปิดตัวกับพักเพื่อไทยเหมือนกัน
คุณสนทยาบอกสสชนบุรีสิบเขตเนี่ย
จะต้องได้หมดเพื่อแลนด์สไลด์ให้พักเพื่อไทย
ตัดสินใจกลับมาร่วมงานกับเพื่อไทย
เพราะฟังเสียงจากคนในพื้นที่
เชื่อใจและมั่นใจว่าพักเพื่อไทยมีนโยบายที่ดี
คุณสนทยายืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นผลงานของทาง ตระกูลคุณปลื้ม
ทางที่เขาเรียกบ้านใหญ่กันเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว
ทีนี้คำถามก็คือเอ้า แล้ว เลือกตั้งที่ผ่านมาอยู่พลังประชารัฐ
ตอนนี้ยังไม่ยุบสภายังไม่หมดวาระ
คุณอิทธิพลคุณปลื้มน้องชายคุณสนธยา ยังเป็นกรรมการบริหารพลังประชารัฐ
ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ยังมีตำแหน่ง

คุณสนทยาบอกก็ทำงานต่อจนเสร็จภารกิจ
เดี๋ยวหมดวาระสภาหรือยุบสภาก็มารวมทีมเดียวกันที่พักเพื่อไทย
นักข่าวก็ถามเอาอย่างนี้ไม่ถูกกลัวมองว่าเป็นนอนบ่อนไส้เหรอ เออ
คือเพื่อไทยเขาแกนนำฝ่ายค้านไง
คุณสนทยาบอกว่าเรื่องนี้นะฮะ มันมีคำถาม ตามมาแน่นอน
แต่นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยตอบแทนนะครับ
บอกว่าถ้ามองว่าคุณอิทธิพลรัฐมนตรีวัฒนธรรมเป็นนอน
มันมีแม่หนอน ที่อยู่ในคอรมอด้วยนะ

เราเชื่อมั่นว่า เราจะแลนด์สไลด์นะครับมั่นใจนะครับทั้งสิบเขต
ก็เป็นพื้นที่บ้านใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลงสมัครในนามของทีมเราอยู่แล้ว
แล้วก็บ้านใหญ่ก็เป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่เดิมนะครับ แล้วก็เป็นผลงานของการเลือกตั้ง
ในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผลงานของทีมบ้านใหญ่อยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะไปทำงานหรือทวงคืนอะไรต่างๆเนี่ยผมผมเชื่อว่า
ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรา คือพื้นที่ของเรา
ถ้ารัฐมนตรีพลเป็นหนอนนะมีแม่หนอนใหญ่กว่าตรงนั้นอีก

นะครับตำแหน่งนายกเป็นของอีกพรรคหนึ่งแล้วก็มาอีกพรรคหนึ่ง

ชัดเจนนะครับ

คุณหมอชนละนานบอกแล้วใครนะแม่หนอน

ชิดชอบเลขาธิการพักภูมิใจไทย ไปขอโทษพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี
ซึ่งไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติและเป็นแคนดิเดตนายกของพักนั้น
หลังประชุมคอลโมเสร็จนะฮะคุณอนุทินบอกนี่ครับ พาไปขอโทษนายกเลย
ไม่ได้แค่ขอโทษผ่านสื่อนะไปกราบขอโทษด้วยตัวเองเลยนะครับ
พร้อมยังกล่าวถึงคำให้สัมภาษณ์ของตัวเองเรื่องของคุณทักษิณชินวัตร
ที่บอกถ้าไม่มีคุณทักษิณไม่มีพักไทยรักไทยเนี่ย
คุณอนุทินเองหรือว่าหลายคนในภูมิใจไทยก็เติบโตทางการเมืองมาไม่ได้
หลายคนเลยมองว่าเอ๊ะส่งสัญญาณไปถึงพักเพื่อไทย
ในการจับไม้จับมือผูกมิตรมัยตรีกันหรือเปล่า
คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ต้องไปฟังคลิปเต็มนะไม่ใช่เอามาแค่บางช่วงบางตอน
ท่านท่านเป็นห่วงในฐานะนายก
มีให้สัมภาษณ์เรื่องคุณทักษิณนะครับจะถือเป็นการส่งสัญญาณจับมือทางการเมืองว่าครับ
ไม่ใช่เลย นะครับเราก็พูดในสิ่งที่เรารู้สึกนะครับ
ว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เรื่องในทางการเมือง
คือผมก็ไม่รู้ใครไปตัดต่อตัดต่อไม่ตัดต่อตรงคำถาม
ไม่ตัดต่อตรงช่องท้ายมาคุยเฉพาะตรงกลาง
ผมก็บอกว่าความรู้สึกไม่มีใครคิดร้าย
กับท่านนายกทักษิณในพรรคภูมิใจไทย นะครับ
แต่ส่วนเรื่องการเมืองก็วันนี้ก็ต้องถือว่า
ต่างคนต่างเดิน ต่างคนก็มีแนวทางของตัวเองไป แค่นั้นเอง อ้าว การเมือง
วันนี้ ดูเดือดอยู่นะคะ รอติดตามในวันต่อไป